สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
สมุทรสงครามวันนี้ได้พูดคุยกับเจ้าของร้านรุ่นใหญ่
ซึ่งเป็นทายาทรุ่นสองผู้สืบทอดตำนานบะหมี่ลิ้นชักเจ้าเก่าเจ็ดสิบปีกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่มาถึงช่วงนี้แล้วคงต้องพิสูจน์รสชาติกันสักหน่อย
ว่าอะไรนะที่ทำให้ครองใจคนพื้นที่พร้อมเหล่าอาตีอาหมวยและชาวต่างชาติได้มากขนาดนี้

เอาละครับตอนนี้พร้อมจะชิมนะครับบะหมี่ในตำนานของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม

ตอนนี้เหรอคะบะหมี่เกี้ยวห้าสิบอะ
บะหมี่เกี้ยวห้าสิบบาทแล้วสมัยก่อนนู้นล่ะเราขายเท่าไหร่
สมัยก่อนเหรอสามบาท โอ้สามบาท
บาทห้าบาทแล้วพอมาเจ็ดบาทสมัยก่อนนะ

กินเข้าไปเนี่ยนะเส้นบะหมี่มันนุ่มมากเลย
ทำเองด้วย ทำเองขายทำเช้าขายเลย
เลยเหรอ ต้องใช้นวดมือด้วยด้วยมืออะค่ะ ยังยึดถือวิธีการทำอย่างโบราณอยู่ ใช่ไหม โบราณ กระบองกระบองใช้
ขี่ม้าแบบทำทำแผ่นเกี้ยวอะค่ะ ค่ะ ยังทำอยู่ ทำแผ่นเกี้ยว ยังทำอยู่
นี่รูปนี้สมัยไหนเนี่ย โอ้ยรูปนี้สมัยต้องยังไม่ยังไม่ศูนย์ห้าเลย
ยังไม่ศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สี่นี่แหละเขาถ่ายไว้
ประมาณนี้ใครอะใครของอากงอะเป็นปู่อันนี้เป็นปู่เป็นปู่ของหลาน
เป็นพ่อของแม่ เป็นพ่อของแฟน พ่อพ่อของแฟน อ่าเนี่ยอันนี้พ่อแฟน
แล้วอันนี้ แม่แม่แฟน นี่ใคร แม่แฟนอันนี้ก็คือคนที่เริ่มต้น
เริ่มต้นมาจากเมืองจีนมาจากเมืองจีนเลยเอาสูตรมาเปิดขาย
สมุทรสงครามแห่งนี้ สมัยก่อนเป็นบ้านไม้ อืม บ้านไม้แล้วตอนหลังมามา
ลื้ออันนี้เราถึงจะสร้าง อยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ย้ายไปไหน
ไม่ได้ไปไหน ตอนก่อนแต่งงานเคยมากินร้านเขาไหม
ไม่เคยไม่รู้จักกันไม่รู้จักกัน ไม่รู้จัก ไม่รู้จักกันเลย
ก่อนเขาก็จับคู่ให้กันจับคู่ให้กันมา
แล้วตอนที่เราเข้ามาบ้านนี้ครั้งแรกได้มากินบะหมี่เขา
ติดใจไหม มาก็ก็ติดใจอะค่ะ
ครั้งแรกทานบะหมี่ก็ติดใจเลยเหรออร่อยเลย นั่งรถไฟมานะ
ไงบ้างกับความภาคภูมิใจของเราที่เราได้สืบทอด
ตำนานของบะหมี่เจ้าดังของจังหวัดสมุทรสงครามจนถึงทุกวันนี้
ใช่ของอากงแบบโบราณเลยอะแบบเนี้ยเขาทิ้งไว้ให้เลยสูตร
ภูมิใจไหมเราภูมิใจไหม ภูมิใจก็เลี้ยงลูกมาตั้งเจ็ดคนเนี่ย
คน มีคนสารต่อกี่คน?

คนสามคน อ่าสี่คนก็ทำงานอยู่กรุงเทพหมด คนไปทำงานที่อื่นหมด อ๋อ
เป็นความภูมิใจของเรานะก็จะสืบทอดบะหมี่ในตำนานแบบนี้ไปให้ยาวนานนะ
ให้อยู่คู่เมืองสมุทรสงครามไปเรื่อยนะจ๊ะ
อยากจะเดินทางมากินบะหมี่ที่ร้านสองเม่งจันทร์นะครับเดินทางมายังไงครับ
อยู่แถวตลาดตลาดร่มหุบอะค่ะ ดัง อ๋อตลาดชื่อดังอยู่แล้วเนอะ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับ ปิด มีวันหยุดไหม เปิดทุกวันเลย เพราะเดี๋ยวนี้คนหนุ่มสาวมาทำแล้ว เขามีแรงทำนะเอาละแวะมาสมุทรสงครามก็อย่าลืมมาทาน เปิดเก้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็น ไม่ค่อยมีอะค่ะ ทุกวัน ใช่
ในตำนานนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากมากเลยครับคุณแม่ครับ สวัสดีค่ะ
เรื่องราวของบะหมี่เจ็ดทศวรรษไปแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปในโซนหมู่บ้านนิดนึงค่ะ
เพราะในย่านนี้เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวหนังหมูต้มพะโลแรไอเทมที่ร่ำลือกันว่า
เปื่อยทั้งนุ่มเป็นนักเป็นหนาแต่ที่มาของก๋วยเตี๋ยวชามเด็ดนี้จะเป็นมายังไง
ได้รู้กันคราวนี้แหละค่ะ
สวัสดีครับพี่เดือนครับ นี่แหละครับพี่เดือนนะครับ สวัสดีครับผม
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหนังหมูยายปุกนะครับผมนี่เลยก่อนอื่นต้องถามถึงจุดเริ่มต้นของการเอาหนังหมูเนี่ย
มาทำก๋วยเตี๋ยวมาเริ่มต้นได้อย่างไร ก็เริ่มต้นมาจากพ่อตา เรียกง่ายๆว่า ครับ
เรียกว่าเตี๋ยส่วนตัวจะเรียกว่าเตี๋ย อ่าฮะ อ่าก็เรียกพ่อแหละเตี๋ยแหละ โอเค
เขาเริ่มมาได้ยังไงทำไมถึงเอาหนังหมูมาทำอะ เมื่อก่อนนี้เตี๋ยเขาจะทำอาชีพอื่น
แล้วขึ้นแล้วคิดว่าจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเราจะทำยังไงดี ใช่ ให้มันแตกต่างจากคนอื่นเขา
ก็เห็นหนังหมูมันไม่มีราคาเขาก็ให้มาด้วยเออจะทำยังไงกับหนังหมูดี เออ
ดีนะเป็นวิธีคิดที่ดีนะได้ของที่ไม่มีคนอยากได้แต่มาเพิ่มมูลค่าให้กับมัน
เปิดมานานยังครับ ก็รวมรวมสี่สิบปีแล้ว เกือบสี่สิบปีแล้ว
อะเราได้หนังหมูมาเรามีวิธีการเตรียมอย่างไรบ้าง ก็ก่อนอื่นก็จะเป็นเอาหนังหมูสดมา
อืมทำความสะอาดโกนขนให้เรียบร้อยครับอ่าเสร็จแล้วก็เอาไปต้มอืม
ต้มให้อ่าพอพอพอสุกขูดมันออก มัน มัน มันมันใต้ผิวนะฮะ ขูดมันชั้น บนออกชั้น ล่างออก อ๋
มันจะมีมันมีเนื้ออะไรติดเราเอาออกให้หมดเลยเอาแต่หนังอย่างเดียว เอาแต่หนังอย่างเดียว
อ่าเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นประมาณเนี้ยชิ้นที่เราต้องการ อ่าครับ อ่าฮะ
ต้มนานมากกว่าจะได้หนังหมูที่นุ่มแบบนี้ ต้มถ้าเป็นต้มพะโล้ก็ประมาณสองชั่วโมงขึ้นไป
สองชั่วโมงนะฮะจะได้แบบนี้เราใส่เครื่องอะไรบ้างก็จะเป็นพวกไม้พะโล้ดอกพะโล้
เครื่องพะโล้ต่างนะฮะแล้วก็จะเป็นเป็นข่าข่านี่จะดับ เพื่อจะดับกลิ่นคาวของไอ้ตัวหนังหมู ด้วย
อ่า อ่าแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสเกลือ น้ำตาล ซอสต่างต่างตามสูตรของเรา
ใช่ครับ อืมอ่าได้หนังหมูมาแล้วมีส่วนอื่นมีหมูแดงด้วยหมูแดงเราทำยังไง
หมูแดงเราก็ใช้ใช้น้ำหนังหมูนี่แหละครับอ่าในการต้มครับตัวหมูแดง อืม
แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปด้วยพวกเกลือน้ำตาล อ๋อปรุงรสเพิ่มอีก
ให้มันเข้มข้นใช่นะครับผมใช้หมูส่วนไหน เป็นหมูสันนอกครับ
สันนอกนะอ่าแล้วก็เครื่องปรุงต่างต่างก็มีอะไรบ้างมีน้ำตาลมีน้ำปลาน้ำ
เครื่องปรุงทั่วไปฮะน้ำตาลถั่วพริกอะไรพวกนี้ เส้นล่ะเรามีเส้นอะไรบ้างครับ
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่ครับ เส้นอะไรนิยมสุด

มาดูน้ำซุปกันบ้างนะน้ำซุปอันไหนเราใช้เป็นน้ำซุปของเรา
ก็เป็น ช่องช่องช่องนี้ ฝั่งไหน ฝั่งนี้เลยนะฮะใส่อะไรบ้างครับในนี้
ก็จะเป็นกระดูกหมูกระดูกประเภทขาตั้งอะไรพวกนี้ ขาตั้งนะฮะ
ใส่เยอะไหม ก็ประมาณสองสามชิ้นนะฮะเราจะใส่ไปเรื่อย
ปรุงรสไปเรื่อยเรื่อยเติมไปเรื่อยเรื่อยนะแล้วเราใส่อะไรอีกนอกจาก ก็จะมีเกลือ
น้ำตาลกรวด ตอนนี้ฮะ น้ำตาลกรวด แล้วทำยังไงให้มันน้ำใสขนาดเนี้ย
ก็ต้องคอยคอยเช็คมันตลอดคอยคอยตักพวกฟองออก อ๋อตักฟองออกตลอดเวลา
เพื่อให้น้ำมันใสแบบนี้นะฮะเรารู้ในเรื่องของส่วนผสมหลักหลายหลายอย่างแล้ว
ลองชิมดูแล้วกันเอาเมนูที่ขายดีที่สุดวันนี้แนะนำอะไร
ก็จะเป็นเส้นเล็กน้ำ บะหมี่ต้มยำ ที่คนชอบมากเส้นเล็กน้ำ กับบะหมี่ต้มยำ
งั้นผมไม่นั่งรอนะครับผมได้ทำเลยครับผมโอเคครับ
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับผมก๋วยเตี๋ยวหนังหมูเจ้าดังของสมุทรสงคราม
นะครับผม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบบน้ำใสธรรมดา นะครับผม ลองดู ครับผม
แบบนี้ อ่าจุดเด่นมันต้องอยู่ที่หนังหมูนี่ ต้องชิมตัวหนังหมูก่อนเลย
เป็นไงครับ ไม่เหนียวฮะอ่า ไม่เหนียวเลยเนอะ แล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วย
ลักษณะเหมือนกิน ข้าวขาหมูด้วย เออ อะไรนุ่ม อ่า
มีกลิ่นหอมของพะโล้เหมือนข้าวขาหมูแล้วก็นุ่มไปเลย
เหนียวนุ่มกำลังดีน้ำซุปก็หอมกลมกล่อมดีนะครับผม
อันนี้แบบไม่ปรุงรสอะไรเลยคือรสธรรมชาติของวัตถุดิบทุกอย่างรวมตัวกัน
ดั้งเดิมเลย ต้มยำอ่า มาลองบะหมี่ดูบ้าง
อันนี้แบบปรุงรสเรียบร้อยเป็นต้มยำนะครับ น้ำก็จะขลุกขลิกหน่อย ครับ ครับ อืม
เผ็ดเลยล่ะอันนี้เผ็ดเลยล่ะเผ็ดเลยนะครับ
เราจะใช้ใช้พริกป่น ก็ค่อนข้างหาคุณภาพที่ที่ดีหน่อย นะฮะอืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะใช้เป็นพริกอำภาวาพริกป่นอำภาวาคุณภาพจะดีมาก

ก็หาในตัวสมุทรสงครามนี่แหละ

งั้นเปิดได้ไม่ยาวนานขนาดนี้

หนังหมูก็ตกราวๆยี่สิบกิโลครับ

แต่ว่าพอทำออกมาแล้วมันก็จะเหลือประมาณ สามสี่ หม้อ

ไม่มีเหลือเลยเหรอ โอ้ขายชามเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีเหลือฮะ สิบห้าบาทครับอย่างนี้สิบ
ไม่มีเหลือครับ
เปิดมาสี่สิบปีก็ราคาก็ไม่ได้แพงขึ้นเลยนะ

ทานกันได้ง่ายง่ายแล้วหนังหมูยังได้ฟรีอยู่ไหม ตอนนี้ต้องเสียเงินแล้ว ก็ตามสมัยหนังหมูมี ไม่ได้แล้วครับ ใช่
ร้านบ้านๆอย่างนี้แต่วัตถุดิบทุกอย่างคัดเลือกและปรุงแต่งมาอย่างสุดฝี
มือเลยล่ะค่ะยิ่งพอจับวัตถุดิบล
ชาม เห็นสีสันสวยงามน่ารับประทานเอามากๆแบบนี้ อีกอย่างราคาเนี่ยเป็นมิตรซะด้วยอย่างนี้ต้องเบิ้ล
จ้า อะจะเดินทางมาที่ร้านมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวหนังหมู

มาตามถนนราชญาติรักษานะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ
ถนนทางเข้าเมืองเสร็จเลี้ยวซ้าย

ผ่านการประปาส่วนภูมิภาคสมุทรสงครามก็ถึงเลย

เปิดประมาณเจ็ดโมงเช้าปิดก็ประมาณบ่ายสาม
ปิดเร็วด้วยนะมีวันหยุดไหม

แต่มาก่อนจะดีกว่าเพราะบางทีบ่ายสามของไม่มีขายแล้ว
ใช่หมดแล้ว ของไม่ครบก็ไม่อร่อย หมดแล้ว
ของไม่ครบก็ไม่อร่อยถูกต้องนะครับ
ผ่านมาสมุทรสงครามก็อย่าลืมมาอุดหนุน

เมนูต่อไปถึงคิวสปาเกตตี้กันบ้าง
แต่ร้านนี้เอาเส้นฝรั่งมาผสมกับน้ำพริกไทย
และเติมแต่งด้วยปลาถูแม่กลอง
ของดีของขึ้นชื่อประจำจังหวัด

ไหนไว้กลับมาชิมด้วยกันค่ะ

ซึ่งมันก็ไม่มีที่ไหนนะครับ

อันนี้ใครเป็นคนคิดเอาจุดเด่นของแม่กองมาทำอาหาร

ที่เขาไปเรียนเรื่องของอาหารจากกอดังเบอร์มา
ก็มีความฝ่ายฝันว่าอยากจะทำร้านอาหารสักร้านหนึ่งนะ
โอเคเราก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องของสไตล์วัยรุ่น

น้ำพริกแล้วก็กะปิกับสปาเกตตี้

ตอนยกมาเนี่ยได้กลิ่นของกะปิโดดขึ้นมาเลย

กลิ่นหอมชวนเรียกว่าสัมผัสได้
ครับผม